คุณผู้ชมคะอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันดูข่าวนี้นะคะแล้วก็ลองถามตัวเองสิว่า
เคยเจอผู้ชายคนนี้ไหมเคยเห็นผ่านตาหรือเห็นที่ไหนบ้างหรือเปล่า
เขาเป็นชายชาวต่างชาติรูปร่างใหญ่ตัดผมทรงสกินเฮดคนนี้ค่ะ
เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์ลักษณะเหมือนเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากสีแดง
ที่อยากให้ช่วยกันตามหาเป็นเพราะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเป็นผู้ต้องหาที่ไปข่มขืนแล้วก็ทำร้ายหมอนวด
จนอาการเขาเนี่ยสาหัสหน้าเละกระโหลกยุบสมองบวมเลยนะคะ
แล้วไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกก่อเหตุมาหลายร้านแล้วด้วย
ลักษณะรถของเขาเป็นแบบนี้นะคะ คือตอนนี้เนี่ยตำรวจเขาประกาศตามหาเลย
ใครเจอช่วยแจ้งเบาะแสตำรวจที่ไหนพื้นที่ไหนเจอให้จับได้ทันทีเลย
เพราะว่าพฤติกรรมการก่อเหตุเนี่ยโหดเยี่ยมมากทำร้ายเหยื่ออย่างสาหัสแล้วก็ข่มขืนเหยื่อด้วย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะคะ ที่ร้านนวดแผนไทยที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
นี่ค่ะเขาเดินเข้ามาที่ร้านลักษณะเหมือนเป็นเหมือนเป็นลูกค้าธรรมดาค่ะ
ครับมาใช้บริการมานวดอ่าเนี่ยก็แต่งตัวก็เหมือนนักท่องเที่ยวธรรมดาคนหนึ่งอะนะ
เสร็จปุ๊บก็ถอดรองเท้าเดินเข้าไปในร้าน วันที่เกิดเหตุเนี่ยมีพนักงานนวดเป็นผู้หญิงอายุ สี่สิบห้า ปี
อยู่ที่ร้านคนเดียว นี่ค่ะให้ดูภาพตอนที่เนี่ยเขาเดินเข้ามาทำทีเป็นลูกค้าเนี่ยนะคะ
นี่วงจรปิดหน้าร้านเนี่ยคิดว่าพนักงานคงไหว้ทักทายอืม
เขาเลยยกมือรับไหว้พูดคุยกันสักนิดนึงคงจะแบบเอออยากจะมานวดไทยอะไรอย่างนี้
ครับแล้วเขาก็ถอดรองเท้าเดินเข้าไปในร้านแต่เข้าไปไม่ได้ไปนวดนะคะ
สิ่งที่เขาทำคือพยายามจะข่มขืนค่ะเธอเนี่ยพยายามต่อสู้นะ
พนักงานพยายามต่อสู้ขัดขืนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสู้ไม่ไหว
ช่วยดูร่างด้วยร่วงร่างใหญ่มากแล้วยังมีการทำร้ายเอาขวดฟาด
โอ้โหทำร้ายหลายอย่างมากจนเธอเนี่ยหัวแตกสมองบวมเลยนะคะ
หมอบอกอาการเธอโคม่ามากกระดูกบนใบหน้าก็หักหลายแห่งด้วยค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านนวดนี้นะคะ
อยู่ที่ใกล้ใกล้กับที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นเลยค่ะ
เป็นร้านนวดสปานวดแผนไทย สอบถามป้าทิพย์ป้าทิพย์เนี่ย
แกอยู่ตรงใกล้ใกล้กับร้านที่เกิดเหตุแกบอกวันนั้นเนี่ย
นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงข้ามร้านนวดเลย นี่คือร้านนวดนี้ฮะ
ร้านนวดแล้วแกนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ฝั่งตรงข้ามครับ
บอกเห็นฝรั่งคนนี้เดินออกมาจากร้านไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดอยู่หลังร้าน
แล้วก็ขี่ออกไปเขาบอกก็ไม่เห็นความผิดปกติอะไรนะ
ฝรั่งก็เดินออกมาปกติส่งยิ้มให้ป้าด้วยป้าแกว่าอย่างนี้
มุมปากให้ป้าด้วยแล้วก็ขี่รถออกไป ครับ
สักพักหนึ่งเพื่อนบ้านข้างร้านนวดอะค่ะเห็นน้ำไหลออกมาจากหน้าร้าน
ไหลเป็นทางยาวลงมาถึงถนนเลยนะแต่น้ำเนี่ยเป็นสีแดง
เหมือนน้ำปนเลือดรู้สึกแปลกก็เลยโทรไปหาเจ้าของร้านค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาจะมีการติดกล้องวงจรปิดและดูผ่านทางมือถือได้ค่ะ
โทรไปหาเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็เลยเปิดแอปพลิเคชันในมือถือ
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านโอ้โห ภาพที่เห็นเนี่ยเจ้าของร้านบอกตกใจมาก
เพราะเห็นพนักงานของตัวเองอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า
หน้าเละเลือดท่วมหายใจรวยเรียนตะเกียกตะกาย
เอาชีวิตรอดอยู่ในร้านนะคะแล้วร้านเนี่ยประตูถูกล็อกอยู่ด้วย
เพราะอีตาฝรั่งคนนี้ล็อกเธอขังเธอเอาไว้ข้างในแล้วตัวเองก็ขี่รถออกไปเลย
เจ้าของร้านก็เลยรีบโทรหาลูกชายตัวเองอะนะคะที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
งัดประตูร้านเข้าไปแล้วก็นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนะคะ
เธอบอกว่าเธอเห็นฝรั่งคนนี้มาเนี่ยตอนเก้าโมงห้าสิบขี่มาที่ร้านนวด
ก็นึกว่ามาใช้บริการตามปกติไม่คิดเลยว่าจะมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
พอเสร็จแล้วเนี่ยฝรั่งคนนี้มาถึงตอนเก้าโมงห้าสิบ
แล้วก็ออกจากร้านไปตอนเที่ยงไม่ได้มีท่าทีพิรุธอะไรเลย
วันนี้นะคะตำรวจสพเมืองขอนแก่นก็เลยเรียกป้าพิมเข้าไปยืนยันตัวตนหน่อยว่า
ชาวต่างชาติหรือฝรั่งที่ป้าพิมเห็นตอนที่นั่งเล่นโทรศัพท์ที่ว่าเขา
ส่งยิ้มมุมปากให้ป้าพิมอะใช่คนเดียวกันกับคนที่เห็นในกล้องนี้ไหม
แล้วตำรวจเปิดคลิปกล้องวงจรปิดที่มันจะอัดเอาไว้
กระทำอนาจารย์ต่างนานาทั้งที่ตอนนั้นน่ะ
ผู้เสียหายไม่มีสติแล้วนะทั้งจับยกดึงกระชากอย่างรุนแรง
เอาขวดน้ำผลไม้สีขาวมาฟาดที่หน้าแบบไม่ยั้งมือจนหน้าเธอนี่เละท่วมไปด้วยเลือดหมดเลย
แล้วค่อยใส่เสื้อผ้าตัวเองอย่างใจเย็นปิดประตูล็อกร้านปล่อยให้ผู้หญิงนอนปางตายอยู่ในร้าน
แล้วตัวเองเนี่ยเดินออกไปขึ้นรถแล้วขี่ออกไปเลย
แต่ที่มันน่าสะเทือนใจที่สุดคือโอ้โหต้องบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยสติดีมากนะถึงแม้จะโดนทำร้ายขนาดนั้น
คือภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยคือให้เห็นเลยว่าผู้หญิงเนี่ยพอได้สติขึ้นมาแม้จะแบบเจ็บหนักมาก
แล้วคือเธอไม่มีเสียงจะร้องขอความช่วยเหลือแล้วอะ

แล้วล้นออกไปถึงหน้าร้านเพื่อให้แบบคนสังเกตเห็น
แล้วเพื่อนบ้านก็สังเกตเห็นจริงถึงได้โทรตามคนมาช่วยได้
เพราะว่าน้ำที่ไหลออกมาเนี่ยมันปนเลือดเธอด้วย

ช่วยไปช่วยกันดูหน่อยมันใช่ไหมมันใช่ไหม

ก็ไปดูแล้วก็ดีเด็กก็บอกใช่ใช่มีหัว

เจ้าของบ้านเขาบอกว่าน้องอะไอ้หน้าแกน่ะ
เลือดเต็มเลยแล้วก็กางเกงเสื้อผ้าก็ไม่มีเลย
แผลเต็มหน้าเลยอะ น่าสงสารมากเลย

ก็สวยอยู่นะคะมันตีเขาอีกแล้วมันจะใส่เสื้อผ้าออกมา

เลือดเลือดอะไรติดมือมันก็ไม่มีนะน้อง
ตัวใหญ่ผู้หญิงก็นั่นแล้วคิดว่ามันจะเป็นซาดิตหรือเปล่า
สุชาดาก็พยายามไปไล่ดูกล้องวงจรปิดจากร้านที่อยู่ใกล้เคียง
บริเวณใกล้เคียงเพื่อที่จะหาเบาะแสของคนร้ายให้ได้มากที่สุดนะคะ
ก็ไปเจอกล้องวงจรปิดร้านค้าแห่งหนึ่งที่อยู่ห่างจากร้านนวดประมาณสักร้อยห้าสิบเมตรค่ะ
ก็เห็นภาพฝรั่งคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีอยู่
แต่ว่ากล้องนี้ด้วยมุมมันเห็นแค่นี้
มันเห็นแค่ล้อรถของผู้ต้องหาของผู้ต้องสงสัยของคนร้าย
นู่นอะเมื่อกี้ที่เราทำลูกศรชี้ไปอะคือที่จำได้เพราะว่าด้วยความที่ลักษณะเป็นมอเตอร์ไซค์วิบาก

ก็เลยสังเกตเห็นว่าเป็นล้อรถของฝรั่งคนนี้แหละ
แต่ว่ามันเห็นได้แค่นั้นแต่เห็นว่าขี่ตามหลังรถกระบะฟอร์ดคันหนึ่งตรงไปทางถนนมะลิวัน
แล้วก็มีภาพกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงก็จะเห็นเลยนะคะว่าฝรั่งคนนี้ขี่ตรงผ่านแยกไป
แต่ว่าคลิปเนี่ยบันทึกได้แค่สั้นเท่านั้นเองนะคะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ขี่ผ่านสี่แยกไปอะค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สอดคล้องอะนี่ตรงนี้เห็นไหมที่เราวงสีแดงไว้ให้ก็ขี่ผ่านไปแบบนี้
บอกว่าตอนนี้สั่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปไล่ภาพกล้องวงจรปิดให้ครบทุกเส้นทางเลย
ก็พบว่าฝรั่งรายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากสีแดงออกจากร้าน
ซ้ายไปตามถนนหลังเมืองผ่านวิทยาลัยอาชีวศึกษาขอนแก่น
คดีนี้เนี่ยนะคะชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่นเนี่ย
ประสานขอความร่วมมือหลายฝ่ายเลยทั้งตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจท่องเที่ยวให้ช่วยกันติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็มีการส่งภาพถ่ายสแกนใบหน้าคนร้ายลงทุกพื้นที่แล้ว
พอมีการเผยแพร่ออกไปนะคะมีร้านนวดแผนไทยอีกที่หนึ่ง
ตำบลบ้านเป็ดในขอนแก่นเหมือนกันนี่แหละแจ้งเบาะแสมาว่าเคยเจอ
รายเดียวกันนี่แหละฝรั่งคนนี้เลยเขาเจอช่วงระหว่างยี่สิบหกถึงยี่สิบแปดกันยายน
พฤติกรรมก้าวร้าวมากใช้ความรุนแรงต่อว่าด่าทอพนักงานของร้าน
ซึ่งตอนนี้ชุดสืบก็ลงพื้นที่สอบปากคำขอภาพกล้องวงจรปิดมาประกอบสำนวนการสอบสวนแล้วนะคะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่ตรวจสอบตามตามย่านที่พักของชาวต่างชาติทุกจุดของขอนแก่นด้วย
เรื่องต้นคิดว่าคนร้ายอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่แต่คงจะใช้มอเตอร์ไซค์วิบากสีแดงคันนี้
ที่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยตระเวนขี่รถไปก่อเหตุในพื้นที่ต่าง
ซึ่งเขาบอกว่าจริงเนี่ยมันมีอีกหลายเคสเหมือนกันที่ฝรั่งคนนี้เกาะเหตุแบบนี้
แต่ว่าเขาบอกว่ายังเปิดเผยข้อมูลมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะไปกระทบกับสำนวนการสอบสวนในภาพรวมนะคะ
ส่วนฝั่งของผู้เสียหายอะค่ะพนักงานนวดที่ถูกทำร้ายนะคะ
ตอนนี้เราได้คุยกับลูกชายลูกชายบอกว่าอาการแม่ดีขึ้นแล้ว
เริ่มรู้สึกตัวแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถพูดคุยหรือสื่อสารได้
หลังจากที่ลูกชายรู้ประวัติของคนก่อเหตุแล้วก็เห็นการกระทำที่เขาทำกับแม่แล้วเนี่ย
เขาบอกว่าเจ็บใจมากเลยนะอยากให้ตำรวจจับคนร้ายรายนี้ให้ได้โดยเร็ว
เพราะว่านี่คือภัยสังคมชัดเลยอะเขาสงสารแม่มาก
เพราะว่าแม่เนี่ยถูกทำร้ายอย่างทารุณขนาดแม่ร้องขอชีวิตแล้ว
ผู้ชายคนนี้ก็ยังไม่หยุดจับแม่กดหัวทำร้ายจนสลบ
เอาขวดมาตีแม่จนหน้าเละไปทั้งหน้าหัวยุบสมองบวม
เหมือนตั้งใจจะให้แม่เขาตายไปตรงนั้นเลย
ทีนี้เขาบอกว่าเอ๊ะหรือว่าฝรั่งคนนี้เขาจะมาชอบพอแม่หรือเปล่าหรือยังไง
หรือมีการแวะเวียนมาหากันไหมลูกชายบอกว่า
จริงแล้วเรื่องนี้แม่ก็ไม่เคยเล่าอะไรให้เขาฟังนะ
แต่ว่าเท่าที่เขาคุยกับแม่มาคือแม่เนี่ยทำงานอยู่ที่ออสเตรเลียมาเจ็ดปี

แล้วตอนที่มาทำงานเนี่ยแม่เขาก็สนใจเรื่องการทำบุญทำทานทำงานมากกว่า
ไม่ได้ตั้งใจหรือว่าสนใจที่จะมีครอบครัวใหม่
ก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ประเด็นนี้
จากที่เขาทำร้ายแม่ผมเสร็จแล้วเขาเดินออกมาล็อกร้านนะครับ เหมือนว่าไม่มีใครอยู่ในร้านอะไรเงี้ยกดหัวแม่ผมแล้วก็ตีครับแม่ผมบอกว่าเขาไม่ชอบครับ เขาคือเขาไม่อยากมีใครครับ เหมือนว่าเขาอยากเข้าวัดทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะแม่ผมเป็นคนอืม อืม อืมชอบไปบริจาคโรงทานอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ตำรวจจับให้ได้ครับ เพราะดูแล้วบุคคลนี้เป็นบุคคลอันตรายมากครับอืมอย่าง
ฝากคุณผู้ชมด้วยนะคะดูหน้าผู้ชายคนนี้ฝรั่งคนนี้ไว้
ใครเจอใครเห็นที่ไหนแจ้งตำรวจเลยนะคะ
นี่ค่ะตำรวจท่องเที่ยว หนึ่งหนึ่งห้าห้า ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง หนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
หรือเอาง่ายหนึ่งเก้าหนึ่งจำง่ายถ้าเจอหน้าตาแบบนี้มอเตอร์ตากสีแดงแบบนี้
โทรเลยนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คือถือว่าโหดเยี่ยมมากนะ โหดเยี่ยมจริงจริงค่ะ
ประเด็นคือก่อเหตุมาหลายที่แล้วอะ
ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปอยู่ที่ไหนแต่พอเป็นข่าวอย่างนี้ผมว่าตามตัวไม่น่ายากค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่าคือเขาก็ต้องไปอยู่สักที่หนึ่งแล้วแหละนะ
กบดานไปหลบซ่อนหรือว่าไปพักที่ไหนขี่จักรยานยนต์ไปตรงไหนเนี่ยต้องมีคนเจอแน่